พี่ปุ๊อัญชลีก็ให้กำลังใจพี่เปิ้ลหัทยานะคะ
หลังจากสูญเสียคุณตัวสรรยูไป
ยามเศร้าเนี่ยเขาบอกว่าเราจะร้องไห้ไปด้วยกันค่ะ
เป็นพี่น้องที่เรียกว่าสนิทกันมานานทีเดียวนะคะ
สำหรับพี่เปิ้ลหัทยากับพี่ปุ๊อัญชาลี
จนวันนี้เนี่ยสองสาวต้องสูญเสียเสาหลัก
เขาเรียกว่าแบบอย่างพี่ตัวไปอย่างกระทันหัน

ก็สร้างความสกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากเลย
ยามสุขเราจะหัวเราะด้วยกัน
ยามเศร้าเราจะร้องไห้ด้วยกัน
ทางด้านพี่เปิ้ลหัทยาก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอบพระคุณนะคะ
เมื่อวานก็เจอพี่เปิ้ลค่ะไปที่งานศพมา

แล้วก็นอกเหนือจากคนในวงการบันเทิง

แล้วก็คนแบบใกล้ชิดพี่ตัวอีกมากมายทีเดียว

จริงต้องบอกเป็นที่รักของใครหลายคนมากนะ
ทั้งวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับพี่ตัวนะ
แต่ที่บอกไม่มีใครรู้เลย คืออ๋อ

รถเมย์ยังถ่ายละครกับพี่ตัวอยู่ค่ะละครยังไม่ปิดกล้องเลย
คือพอดีประจวบเหมาะกับตอนประมาณเดือนตุลาพี่ตัวล้ม
แล้วก็ต้องไปรักษาเรื่องหลัง

เราก็มารู้จากข่าวอีกทีตอนหลังเหมือนกันว่า
หลังจากที่ผ่าตัดรอบนั้นเกี่ยวกับเรื่องหลังถึงไปเจอว่าเป็นมะเร็ง
แต่ว่าพี่ตัวก็ไม่เคยมีการบอกอะไรเราก็รู้แค่ว่า

เขาทราบตั้งแต่ตอนนั้นแต่เขาไม่มีการบอกอะไร

เขาผ่าตัดเสร็จก็พักฟื้นอยู่สักแป๊บนึง
ประมาณสักเดือนกุมภากลับมาถ่ายละครอีก
ตอนเดือนกุมภาก็ยังก็ยังแบบเดินเดินได้ไม่ไม่เต็มที่เหมือนปกติที่เคยเป็นแต่

กุมภากลับมาถ่ายเพราะว่าพี่ตู้อาการดีขึ้น

ผ่าหลังแล้วอาการดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าจะมีทีมงานอยู่คนหนึ่งเดินประกบพี่ตัวตลอด
เป็นแบบเป็นพี่ประสานงานที่กอง

เดี๋ยวจะเป็นอะไรมากกว่าเดิมอะไรประมาณอย่างนี้

กองละครหยุดก็ไม่ได้ถ่ายไปอีก
ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา

ก็คือในช่วงพฤษภาก็ไม่มีใครรู้อาการ

ถามทางกองไปว่าพี่จะถ่ายละครยัง

เขาก็บอกเออเออเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการถ่ายอะไร

ตัวไม่ได้แสดงอาการอะไรให้เห็นเลย
ไม่รู้จริงกุมภายังแบบ

ผอมลงนิดหน่อยแต่ไม่ได้ผอมลง
ขนาดเท่ากับที่พี่เปิ้ลลงรูปล่าสุด

แต่ก่อนหน้านั้นกุมภายังไม่รู้สึกเลย

เขาบอกว่า ครั้งสุดท้ายที่พี่เมย์เจอคือเมื่อไหร่นะ

ก็คือไป สิบเก้ากุมภาพันธ์นั้นเจอกันที่กองละคร อันนี้คือตอนที่ยังอยู่ในกองละ

ให้ให้ไปไม่อันนี้ตั้งแต่มกราปีที่แล้ว

มกราปีหนึ่งเก้าเหรอเนี่ย สองพันสิบเก้า ใช่

แล้วก็มาอันนี้เป็นวันที่เรามาอ่านบทกันถูกต้อง

แล้วก็ประมาณตุลาพี่ตัวก็ป่วยก็เลยหยุด

แล้วก็เหลืออีกประมาณสักสิบคิว
คือคือเรามารู้ทีหลังจริงมันจะมีมากกว่าสิบคิวนิดนึง
แต่ว่าเขามีการปรับบท

เพราะพี่ตัวเป็นคนเขียนบทเองทั้งหมด

เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบสองช่วงเวลา
ก็คือตั้งแต่ปีย้อนกลับไปสามปีก่อน

เหมือนประมาณว่าคุณพ่อเสียในเรื่องค่ะ
แล้วกำลังอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น
เมื่อสามปีที่แล้วตอนพ่อเสียเนี่ยใครเป็นคนฆ่า

ก็เลยเหมือนอาจจะมีเรื่องราวของการย้อนอดีตกลับไป

ตอนนี้ถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์สูงเท่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ

ยังไม่รู้แต่เท่าที่บอกมาคือพี่ตัวก็ฝากฝังเอาไว้ว่าทำละครให้เสร็จ

มันเป็นเรื่องที่พี่ตัวตั้งใจมากนะเอาจริง

คือเรื่องมันซับซ้อนพอสมควรค่ะเพราะมันเปลี่ยนช่วงเวลา
บางทีอย่างเวลาเราอ่านบทเองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงไหนเป็นช่วงไหน
บางทีในเหตุการณ์เดียวกันมันมีแบบในช่วงในช่วงเวลาเดียวกันอาจจะคนละปี

ซึ่งแบบพี่ตัวเขา เขาเป็นคนเขียนบทค่อนข้างแบบซับซ้อนมากพอสมควร
ดังนั้นเนี่ย ตายังทำงานได้อยู่เลยนะ
ทำตลอดเขาบอกเขาบอกเลยว่าช่วงที่พี่ตัวไม่สบาย
แล้วอยู่แบบพักอะพี่ตัวเพ้อแบบอะกองละครจัดเสร็จหรือยัง

แต่เป็นคนแบบรักในเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องการถ่ายทำมากมากจริงค่ะพี่มาก
แต่ก็เนอะคนเราก็จากไป แต่เราจะทำให้เสร็จนะ
เราจะทำให้เสร็จเพราะว่าเราก็รอดูละครเรื่องนี้หลายๆคนก็รอดูละครเรื่องนี้นะคะ
เออคือแบบเนอะแต่เมื่อวานนี้คือทั้งพี่เปิ้ลเองทั้งน้องหนุนน้องหนังก็
เมื่อวานเจอพี่เปิ้ลพี่เติ้ลพี่เปิ้ลรถเมย์ว่าพี่เปิ้ลเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากนะ
ในความรู้สึกนะจากการแบบไม่เคยเจอกันแล้วเมื่อวานเจอ
แล้วก็ยังแบบเดินคุยกับคนนู้นคนนี้ไปช่วยดูแบบแขกเหลือที่มาในงาน
ส่วนน้องหนูน้องหนังเขาจะอยู่อีกมุมแต่เห็นร้องไห้อยู่เรื่อย
พอมีแบบคนแวะเวียนเข้าไปหาแล้วก็ไปคุยด้วยน้องก็ร้องไห้
และเป็นเรื่องของพี่ตัวกับทางลูกสาวเนี่ย

แล้วแกก็พูดถึงความรักของพ่อลูกเนี้ยโอ้โหดูแล้วแบบ
พี่แบบเขาในระหว่างการถ่ายละครเราจะมีโอกาสได้เห็นบ้าง

คุยตลอด เขาก็คุยกับลูกเขาตลอดพี่ตัว
ก็คือสนิทกับลูก ใช่จริงเขาก็ตั้งใจที่แรกเขาก็คงกังวล
เรื่องที่แบบว่าลูกสาวเรียนจบแล้วอยากไปงานรับปริญญาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจบแล้วนะเขารู้ว่าลูกเขาเรียนจบเรียบร้อยอยู่แล้ว
แต่แค่แบบยังไม่ได้ไปงานรับปริญญาแค่นั้นเอง
แต่ไม่ทันไปรับปริญญาลูก แต่เขาก็ภูมิใจหนูเชื่อนะ
พี่ตัวภูมิใจในตัวลูกทั้งสองคนมากพี่น่ารัก
ลูกเขาได้เป็นดาราบ้างลูกเขาจะมาเป็นดาราบ้างไหม
เขาอยู่ในเขาอยู่ในนั่นของเกาหลีอยู่แล้วนะ

อยู่ในอะไรสักอย่างของเกาหลีเลยกำลังฝึก

สวยทั้งสองคน น่ารักทั้งคู่เลยขาวแบบน่ารัก

น่ารักทั้งคู่อืม อ่า